ตอนนี้นะคะสิ่งที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ยังคงทำอยู่
นั่นก็คือเดินหน้าช่วยเหลือผู้ที่คาดว่าน่าจะติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง
แต่ทีนี้คุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านเคยสงสัยไหมคะ
ว่าวิธีการหรือว่าขบวนการขั้นตอนต่างที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย
เขาใช้ในวิธีการช่วยเหลือคนที่คาดว่าจะรอดชีวิตใต้ซากปรักหักพัง
เขามีวิธีการอย่างไรที่จะลดผลกระทบแล้วก็ลดความสูญเสีย

เหตุอาคารถล่มแม้ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นบ่อย
แต่ทุกครั้งที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
มักจะสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินอย่างร้ายแรง
ทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเตรียมพร้อม
เพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ในทันที
นายวุฒิพัฒน์คำประกอบผู้อำนวยการกองปฏิบัติการดับเพลิงสอง
สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครบอกว่า
หลักการกู้ภัยในเหตุอาคารถล่มนั้น
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการค้นหาและช่วยเหลือผู้รอดชีวิตเป็นอันดับแรก
เบื้องต้นเลยเนี่ยเราต้องต้องช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ซึ่งเราคาดว่าจะมีชีวิตอยู่ในการเข้าที่เกิดเหตุ
โดยเราคำนึงถึงการเข้าที่เกิดเหตุเนี่ย
โดยความรวดเร็วให้มากที่สุดนะครับ
เครื่องมือต่างเช่นเครื่องตัดถ่างไฮโดลิก

ไปจนถึงเครื่องมือธรรมดาอย่างขวานและแฉลง
เป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นอย่างมากในการปฏิบัติงาน

ขวางกั้นระหว่างหน่วยกู้ภัยกับผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากอาคาร
ในขณะที่เจ้าหน้าที่เองก็ต้องได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี
ความพร้อมของเราเจ้าที่ของเราที่ฝึกมาในเรื่องการกู้ภัยเนี่ย
มีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทียบได้กับมาตรฐานของสากล
โดยจากสถานีในพื้นที่ที่ใกล้เคียงของกรุงเทพมหานครเองเนี่ย
ก็จะมีชุดชุดกู้ภัยโดยเฉพาะอยู่แล้ว
การกู้ภัยเหตุอาคารถล่มถือเป็นภารกิจที่เสี่ยงอันตราย
จึงจำเป็นต้องมีวิศวกรทำการประเมินโครงสร้างอาคาร

เพื่อวางแผนการใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสม

ที่ถูกฝึกมาเพื่อใช้ค้นหาผู้รอดชีวิต
จากการดมกลิ่นลมหายใจของมนุษย์
คือของสุนัขค้นหาเนี่ย
สุนัขเนี่ยจะเป็นเป็น เครื่องมือค้นหาอย่างหนึ่งที่มีประสิทธิภาพ
ถ้าเขาตรวจพบว่ามีบุคคลใดติดในในอาคารเนี่ย
เขาจะอยู่นิ่งณจุดนั้นเลยนะครับ
สำหรับเหตุการณ์อาคารสูงแปดชั้นที่เกิดเหตุถล่มลงมาในวันนี้
เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ต้องปฏิบัติงานด้วยความยากลำบาก
เนื่องจากเศษซากอาคารที่ถล่มลงมานั้นมีขนาดใหญ่
และโครงสร้างอาคารไม่มั่นคงแข็งแรงพร้อมที่จะถล่มลงมาได้ทุกเมื่อ

ทำให้ทีมกู้ภัยสามารถปฏิบัติงานได้ง่ายขึ้น
ส่วนภารกิจการค้นหาผู้สูญหายก็จะยังคงดำเนินต่อไป
จนกว่าจะค้นหาผู้สูญหายได้ครบทั้งหมด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน